ไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ

เพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งคือโมโหอดีตแฟนสาว
ก็เลยชักปืนกระหน่ำยิงเข้าไปเลยนะครับ

ทั้งที่ทั้งหมดก่อนหน้านั้นก็นั่งดื่มสุราอยู่ด้วยกันแท้

ใช่วงเล่าเดียวกันแต่ปรากฏว่ายิงกันเองนะครับ
แล้วก็เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึงสองศพนะฮะ
คือตำรวจสพปากคลองรังสิตนะครับ
เข้าตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งในซอยยี่สิบแปดประดิษฐ์เจริญ
ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ผู้เสียชีวิตสองรายก็คือหนึ่งนางสาวสุชาดาตรีโอดอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งเป็นอดีตแฟนของผู้ก่อเหตุ
มีอาชีพเป็นแม่บ้านมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ

แขนขวาหนึ่งนัดแล้วก็ขาขวาอีกหนึ่งนัด
ส่วนศพที่สองก็คือศพของนายจนุกิจพงยพัฒน์นะครับ

คนนี้ก็ถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดหน้าอกหนึ่งนัดแล้วก็ท้องหนึ่งนัดนะครับ

อกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่สี่ปลอก
ใกล้กันบนโต๊ะมีขวดเบียร์เปล่าวางอยู่สามขวด

ผู้ก่อเหตุทราบชื่อก็คือนายเลิศลาพิษแย้มชุมพรอายุหกสิบปี
มีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปหลังก่อเหตุ
โดยนางชาววงมณีอายุหกสิบสี่ปีเจ้าของบ้านหลังนี้เล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวของคุณเช้าเองกับผู้เสียชีวิต
รวมทั้งนายเลิศเลิศลาพิษซึ่งเป็นมือปืนแล้วก็ญาติ
ทั้งหมดห้าคนคือนั่งดื่มเบียร์กันจนถึงตีสอง
แล้วเจ้าของบ้านก็บอกอ้าวดึกแล้วทุกคนแยกย้ายกันกลับนะครับ
จากนั้นปรากฏว่านายจนุกิจผู้เสียชีวิตคนหนึ่งเดินไปเข้าห้องน้ำ
แล้วอยู่นายเลิศลาพิษชักอาวุธปืน
ออกมาจ่อยิงนางสาวสุชาดาซึ่งเป็นอดีตแฟน
และตอนนั้นเป็นจังหวะที่นายจนุกิจเดินออกมาจากห้องน้ำพอดี
ก็เลยจะเข้าไปช่วยครับไปยื้อแย่งปืนกับนายเลิศลาพิษ
ทำให้นายจนุกิจถูกยิงเสียชีวิตไปด้วย
ส่วนแฟนสาวของผู้ก่อเหตุถูกกระหน่ำยิงเข้าไปอีกหลายนัดนะฮะ
ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดจากการที่นายเลิศลาพิษ
หึงหวงนางสาวสุชาดาอดีตแฟน

แต่ก็ก่อเหตุสลดดังกล่าวขึ้นนะครับ
ส่วนนายจนุกิจเป็นเพื่อนบ้านที่เข้ามาห้าม
ก็ถูกยิงเสียชีวิตตามไปด้วยนะครับ
เขาเห็นว่ายิงมาเขาก็วิ่งมาวิ่งมาฟัดเอาจะฟ้าปืนกันอะจะแย่งปืนเราออกอะนี่ฟัดกันไปฟัดมาป้าก็ไม่กล้านะ
ป้าก็วิ่งหนีเข้าไปห้องน้ำอะ แล้วได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียง
ไม่ได้ป้าก็ไม่กล้าโผล่มาดูเพราะมันปืนมันแล่นไป
นู้นใช่ไหมป้าก็ไม่กล้าผูกมากลัวจะโดนไง
ตอนนั้นที่ว่าเรื่องแบบชู้สาวอะไรอย่างนี้
มาเล่าให้ฟังอะ
ตอนนี้ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานในการขออนุมัติหมายจับ

เพื่อนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ